คุณผู้ชมค่ะรออะไรก็รอไปแต่ความสวยมันรอไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นเขียงหวานไปเลยสิจ๊ะ
แม่สู่สุนารีของเรานี่เองไม่ใช่คนอื่นคนไกลคุณค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะสวยในชาตินี้ก็ต้องทำหน้ามันชาตินี้นี่แหละค่ะ
คือการทำศัลยกรรมครั้งนี้ของแม่สุนารีนี่นะคะ
ถูกเปิดเผยโดยพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
คือเล่าให้ฟังคือตอนนี้นอกจากพี่ปุ้ยเป็นพิธีกรแล้ว
ปุ้ยเขาก็ยังนั่งแท่นในการดูแลโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งแห่งนี้อีกด้วยนะ
ตรวจสุขภาพเรียบร้อยเตรียมตัวผ่าตัดพี่สุเนี่ยให้เวลาพี่ปุ้ยแล้วก็ทีมแพทย์เจ็ดวันนะ
เพราะว่าต้องกลับไปถ่ายละครทันที๗วันจะสวยเปรี้ยงหรือเปล่ายังไง
สิ่งที่คุณแม่สู่ของเราทำมีอะไรบ้างเราก็อยากรู้เหมือนกัน
เห็นบอกนะเตรียมจะทำดังต่อไปนี้ดึงดึงหน้าเลย
ตัดหนังตาไอ้ที่มันหย่อนตัดไปเลยตัดไขมันช่วงตาล่างตัดเหนียง
คุณผู้ชมนี้บอกเลยว่าครบเครื่องแบบนี้เดี๋ยวสวยแน่นอน
แล้วคือก่อนทำเนี่ยก็สวยอยู่แล้วไงแล้วคุณขาก่อนหน้านี้เคยบอกไง
แม่สุไหนบอกว่าแม่จะไม่ทำอะไรไงแต่พอทำทั้งที่แม่ยกเครื่องไปเลยชุดใหญ่เจ็บทีเดียวนะคะ
ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพร้อมกับบอกด้วยว่า
อันนี้ก็ความชอบใครความชอบมันนะคุณผู้ชมบางคนเขาทำแล้วเขาแฮปปี้เขามีความสุข

บางคนก็แบบว่าทำเพื่ออะไรรับทรัพย์รับโงเห้งที่มันดีขึ้น

ไม่รู้ว่าแม่สุเนี่ยนะเขาทำสวยเพื่อมางานนี้หรือเปล่า